ที่นี่กู้ภัยบอกจับยังไงให้วุ่นขนาดนี้เนี่ย ลุงลุงจะมาเดียวมาดิจะมาดิโอ้โห โอ้โห อุ้ย
ดี๋ยวนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่บ้า พี่บ้าเดี๋ยวเดี๋ยว พี่บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคุณ
ดูดูดูโอ้หวัดเสียวเหมือนกันเนาะ

ที่ช่วยจับงูเหลือมตัวนี้นะคุณผู้ชม
สังเกตดูดีนะคือไม้ที่จับหักด้วย
แล้วงูมันก็เลยดิ้นหลุดไงฮะ

ใช้มือเปล่าเลยจับหางงูขึ้นมา
พอจับหางลากมันออกมามันก็ตกใจค่ะคุณ
พอมันตกใจมันพยายามจะฉกจะพุ่งเข้าใส่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเบี่ยงหลบไปโอ้โหคนที่มาดูชาวบ้านที่มาก็
ตกใจลุ้นนะให้กำลังใจไปด้วยกรีดร้องกันไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่จังหวะอาศัยความชำนาญและจังหวะของเขานะ
หลายนาทีอยู่เหมือนกันกว่าจะจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ไว้ได้
ไม่เบาตัวเท่าความยาวเท่ากับตัวตะกี้ที่คุณชนะพาไปเลย เฮ้ยเท่าไหร่

กว่าหน่อยหอมกว่าหน่อย

จากว่าไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่ คือเอามันก็หากินตามธรรมชาติ อืม เออมันก็อาจจะหายากกว่าหน่อย อันนั้นมันคือเข้าไปอยู่ในรังนกรังแอ่นไง มันก็เลยแบบมีอาหารกินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอัน นี้มันก็เออบางช่วงก็หาไม่ได้บางช่วงก็ หาได้แต่โอ้ โหคุณดู มันดุเห็นไหม มัน ตกใจเอออุ้ย ค่ะ อุ้ยแต่มันก็ ดู ดุร้ายนะ น้อง ใบตองนะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องจับมือเปล่าเพราะไม้ที่จับหักไปแล้วเขาก็ต้องใช้เท้ากดหัวมันเอาไว้อะค่ะเพื่อที่จะได้เอามือจับขึ้นมาได้ บอกไว้ก่อนนะน้อง
หนูเจองูที่บ้านอย่าไปจับเองอย่างนี้นะ
ไม่ได้นะคุณดูดิงูมันดุร้ายขนาดไหน
จริงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นบริเวณแถวคอกเลี้ยงเป็ดไง
อยู่ในพื้นที่ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะ
เจ้าของก็คือคุณฉลวยฉิมเชื้อ
เขาบอกว่าคนงานมาตัดย่าแล้วก็ดันไปเจองูเหลือมานอนขดอยู่ในก่อย่า
ใกล้กับทุ่งเลี้ยงเป็ดเลยก็คิดว่าอาจจะมาแอบกินเป็ดไปบ้างแล้ว
ก็เลยแจ้งทีมกู้ภัยเนี่ยมาจับแล้วก็ตอนนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว
สบายใจ สบายใจแล้ว
ตัวนี้ไปแล้วแต่ไม่รู้จะมี อีกตัวไหม ถ้า มันจับได้นะ
แต่มันเป็นทุ่งไงมันก็มีความอันตราย มันก็เป็นไปได้ที่จะมีงูมานะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในเมื่อจับไปได้แล้วปลอดภัยแล้วก็โล่งใจไปนะ